พ้นวันคล้ายวันเกิดของสาววุ้นเส้นวิริธิพามาได้หมาดๆ
แต่ว่างานนี้หนุ่มชาคริสสามีไม่มีของขวัญอะไรมาเตอร์ไพรส์
เพราะว่าหวานใจบอกเลยว่าขอเพียงแค่ใช้เวลาอยู่ด้วยกันก็มีความสุขแล้วค่ะ
จัดงานวันเกิดแบบเรียบหรูและเป็นกันเองค่ะ
โดยมีเพื่อนพ้องแก๊งนางฟ้าร่วมอยู่ในโมเมนต์สำคัญกันอย่างพร้อมหน้า
ซึ่งเจ้าภาพของงานอย่างวุ้นเส้นวิริธิภาก็เอ่ยปากเลยว่า
เป็นงานเลี้ยงวันคล้ายวันเกิดอีกปีที่มีความสุขมาก
ส่วนเรื่องของขวัญที่หลายคนลุ้นแล้วลุ้นอีก
ว่าสามีสุดที่เลิฟอย่างชาคริสแย้มนาม
จะจัดเซอร์ไพรส์ชิ้นโตเหมือนเช่นทุกปีหรือไม่
เจ้าตัวก็เผยเลยว่าเป็นคนเอ่ยปากยั้งไว้ก่อนว่า

เพียงแค่ใช้เวลาอยู่ด้วยกันก็พอแล้ว
อีกทั้งอยากเก็บเงินไว้ใช้ทำธุรกิจร้านอาหารในอนาคตอันใกล้นี้
และช่วงนี้เห็นเจ้าตัวออกงานเกี่ยวกับเด็กบ่อย
ไม่ใช่ว่าเป็นการเตรียมตัวจะมีทายาทนะคะ
เพราะสาววุ้นเส้นยืนยันว่ายังไม่พร้อม

วันนั้นไม่ได้ทำงาน
ก็กลางวันก็ไปกินข้าวกับพี่คิดมา
แล้วก็ตอนเย็นก็เพื่อนเตอร์ไพรส์วันเกิดนิดหน่อยค่ะ

เพราะว่าเพราะว่าคืออยากแบบว่ากินข้าวกัน
แบบว่าใช้เวลามากกว่า

ลูกคนอื่นน่ารักลูกเราไว้ก่อนละกัน
ก็ยังนะรู้สึกว่าก็ยังดูลูกคนอื่นโอเคกว่า
การมีลูกวุ้นรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องใหญ่มาก
ถ้ามีก็แบบต้องเสียสละอะไรมากกว่านี้
เดี๋ยวเราขอขออีกสักนิดนึงดีกว่าค่ะค่อยมี